คุณผู้ชมครับเราไปวัดวาอารามต่างก่อนจะเข้าพระอุโบสถ
ก็ต้องถอดรองเท้า ทิ้งไว้ตัวเราก็เข้าไปไหว้พระ
กลับออกมาเอ้ารองเท้าหายไปไหนมีคนเจอแบบนี้บ่อยนะ
ต้องปลอมตัวเป็นคนไปทำบุญเพื่อไปดูพฤติกรรม
โจรที่แอบไปขโมยรองเท้าของคนที่ไปทำบุญ
สุดท้ายจับได้เขาตอบว่าบาปก็กลัวแต่ว่ากลัวอดตายมากกว่าครับ
ได้ละ ถอยออกมานะ ยืน อ่า หยิบได้มาละ เดินมาเดิน ก้ม ก้มก้มปากตู้เลย บังเขา อ่ามันหิ้วเดินโน่นแล้วเนี่ย อ่าอ่าหิ้วเดินนะอ่าหิ้วเดินอ่า หิ้วเดินริ้วเลย อ่า อยู่แล้วไปโน่นไปโน่น โน่นโน่น

สุดท้ายมาดูมาเห็นภาพนี้คุณผู้ชมเห็นไปพร้อมกันแล้วนะผู้ชายเสื้อเหลือง
ทำทีเป็นไหว้พระสุดท้ายไปหยิบรองเท้าของคนอื่นเขาเดินไปหน้าตาเฉย

ถ้าเกิดมองธรรมดาธรรมดาเราไม่จับจ้องอะไรก็คือเหมือนคนทำบุญทั่วไป
รองเท้าของตัวเองเสร็จปุ๊บเดินเข้าไปในพระอุโบสถ
อันนี้คือวัดโสธรที่ฉะเชิงเศร้านะครับนะฮะ
แล้วพอออกมาปุ๊บอ้าวถือรองเท้ายี่ห้อดังของคนอื่นไปอืม
ไปวางที่รับตาคนก่อนนะฮะแล้วก็เดินเข้าไปในโบสถ์ใหม่
เข้าไปเสร็จปุ๊บไปขโมยเงินทำบุญก่อนนะ
ออกมาเสร็จปุ๊บเดินปรีเข้าไปในรองเท้าที่ตัวเองไปซ่อนเอาไว้
แล้วก็ยัดใส่กางเกงแล้วก็เดินออกไป
ตำรวจเขาเห็นทุกอย่างเพราะเขาซุ่มจับอยู่แล้วนะฮะ
เอารองเท้าใส่กางเกงแบบนี้ตำรวจเขาเห็นแล้ว
แสดงตัวเข้าจับกลุ่มทันทีนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนะครับที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร
หรือว่าวัดหลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเศร้า
ผู้ชายคนนี้คนร้ายอายุห้าสิบสามปีชื่อว่านายพงศักดิ์ปาเปียงครับ
ตำรวจเขาไปเจอมีเศษเหรียญกว่าหกร้อยบาทในกระเป๋ากางเกง
รองเท้ากีฬายี่ห้อดังนะฮะ
ตำรวจก็เลยพาตัวเขาไปค้นที่ห้องในตัวเขาเนี่ยมีอยู่หนึ่งคู่นะฮะ
แต่ว่าพอไปเจอที่ห้องเนี่ยไปเจออีกหกคู่นะฮะ
สอบถามผู้ก่อเหตุสารภาพผมทำเพราะผมตกงาน
ก็เลยมาขโมยรองเท้าที่วัดเอาไปขายประทังชีวิตนะฮะ
นี่คุณมีรสนิยมมากนะ เป็นโจรที่มีรสนิยมมาก เราซื้อมาหลักพันใช่ไหมพี่เบิร์ตปุ้ย
ใช่ แต่เขาไปขายคู่ละร้อยนะ ตายแล้วเสียยี่ห้อหมดเลยอะ ไปขายต่อคู่หนึ่งร้อยบ้างร้อยห้าสิบบ้าง

ถามว่าทำกี่ครั้งแล้วผมทำมาสามครั้ง
แล้วตำรวจถามว่าไม่กลัวบาปเหรอพี่เขาบอกว่าบาปก็กลัวนะแต่ผมกลัวตายมากกว่า
ไปฟังเสียงเขาหน่อย
ผมขออนุญาตพูดย้ำในสิ่งที่พี่เขาพูดนะ
เขาบอกผมไม่มีงานทำอายุผมห้าสิบกว่าแล้วไม่มีใครรับเลย
ก็เลยกลัวอดตายก็เลยมาขโมยรองเท้าไปขาย

ทีนี้การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากว่านักท่องเที่ยวเขาไปไหว้พระและถอดรองเท้าทิ้งไว้แล้วมันหายบ่อย
ก็เลยแจ้งตำรวจไปตำรวจก็เลยปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวไปหาข่าว
แล้วก็ปลอมตัวเป็นเด็กวัดไปเฝ้าดูพฤติกรรมจนไปเจอผู้ชายคนนี้แหละแล้วก็จับกลุ่มได้ในที่สุด
มีอวัยวะครบสามสิบสองหางานทำที่มันสุจริตดีกว่า
โถเพิ่งอายุห้าสิบกว่าเองอะหลายคนเขายังไม่เกษียณเลยอะห้าสิบกว่าใช่ไหม